ส่งขึ้นเหนือไปสองอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองกับสารพีไปไหนก่อนดีคะ
ที่ฉันเลือกให้ไปสารพีก่อนแล้วกันนะคะ
วัดบ่อน้ำทิพย์ค่ะเป็นวัดโบราณที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเวียงกุมกามนะ
คาดว่าวัดตรงนี้อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบถึง
บรรยากาศก็จะร่มรื่นแบบนี้เห็นไหมคะตามลำต้นของต้นไม้เนี่ยก็จะมีลักษณะคือผ้าจีวรเนี่ยไปผูกมัดไว้นะคะ
โฟกัสไปที่นี่เลยคุณผู้ชมเอาให้ตรงจุดเลยทีเดียวนะ
หน้าจอท่านดูเองละกันเลขเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ไปที่เจ้าแม่ตะเคียนเงินมีอายุกว่า๑๕๖ปีความยาวสามเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตร
วันนี้ก็มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะเป็นนักแสวงโชคค่ะไปโรยค่ะ
โรยแป้งแบบนี้แล้วก็ถูถูไถลองฟังหน่อยนะคะว่าเขาตาดีเห็นเลขอะไรค่ะ
อันนี้มันเป็นสองเปล่าหรือว่าเป็นเจ็ดน่ะเจ็ดห้าสามหรือว่ายังไงเนี่ยใช่ไหมคะ
ต้องยอมรับจริงพี่เขาเก่งจริงนะ

พยายามเพ่งมองขนาดพี่ก็พูดเลขนำนำเรานะว่าเลขอะไร

แสดงว่าตาดีมากแต่จะเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายวันนี้ตอนเย็นรู้เรื่อง
เลขที่ท่านเห็นใช่หรือเปล่านะคะ
อีกจุดหนึ่งของที่วัดแห่งนี้ก็คือที่บ่อน้ำทิพย์นะฮะ
เป็นบ่อน้ำบ่อน้ำโบราณมีความลึกจากปากบ่อไปประมาณสิบเมตร
เขาว่ากันว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยนะคะ
ใครที่ดวงดีมีวาสนาจะสามารถมองเห็นตัวเลขในบ่อน้ำตรงนี้ ได้ชัดเจน
พี่เห็นไหม เห็นแต่หน้าของคนที่สองอะ ไม่เห็นตัวเลขนะคะ ใช่
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ
ต่อเนื่องเลยค่ะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
ไปวัดท่าใหม่ท่าใหม่อีกนะคะ
ที่นี่มีอะไรล่ะไอ้ไข่ลูกแม่อิไงนะคะ
ไอ้ไข่ลูกแม่อีคราวนี้จะให้เลขอะไรเดี๋ยวมาดูหน่อยซิคุณผู้ชม
ปู่ฤษีพุทธจรรย์อายุเจ็ดสิบเก้าปีค่ะเดินทางมาเที่ยวชมวัดเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็กำลังจะเดินผ่านรูปปั้นไอ้ไข่
ปรากฏว่าพ่อปู่ฤษีพุทธจรรย์ถึงขั้นต้องพังงะค่ะ
ยืนเพ่งไอ้ไข่ลูกแม่อิอยู่นานสองนานแล้วก็บอกว่า
มันมีนะมีสิ่งซ่อนเร้นอยู่
ภายในไอ้ไข่ลูกแม่อิมีพลังบารมีอะไรบางอย่าง
ไอ้ไข่ตนนี้อารมณ์ดีชอบช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยาก

ไข่ลูกแม่อิเนี่ยเป็นคนใจดีนะคะ

จากนั้นปู่ฤษีพุทธจรรย์มอบเงินหนึ่งร้อยบาท
ใส่ในย่ามไอ้ไข่แล้วก็มีการดูเลขท้ายสามตัวของธนบัตรด้วยนะคะ
ส่วนบรรยากาศในวัดคุณผู้ชมแน่นอนว่า
ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบนิดหนึ่งนะคะ
ใส่ในย่ามใส่ในย่ามแล้วก็นี่ค่ะมาล้วงมาล้วงหาย
มีลูกปิงปองแบบนี้นะคะเป็นไข่ทองคำไหม

นี่นะ ถามมืออาชีพเขา ตาดี ค่ะ